แต่เรื่องนี้ไม่ต้องรอแล้วเดี๋ยวจะพาไปตลอดกับความสนุกสนานนะครับ

จิ๋วแต่แจ๋วมากันเยอะเลยเยอะขนาดไหนไปดูหน่อย โอ้ยไอรอนแมน โอ้โห มีหมดทุกยี่ห้อ ทุกยี่ห้อเลย มากัน
มากกว่าห้าร้อยคนนะครับเป็นฮีโร่วัยจิ๋วแล้วครับ
ที่นี่เขามีไอเดียเก๋
ด้วยการให้เหล่าบรรดานน้องมาสวมใส่ชุดฮีโร่ในฝันของตัวเอง

ส่วนสาวนี่เซลมูลก็มา

น้องเขามีความสุขไง

หาลูก ลูกถึงไหนแล้วล่ะ ลูกหาย

ที่เขามอบให้กับน้องหนูที่วิ่งเข้าสู่เส้นชัย

ถูกต้องครับแม่แล้วก็งานนี้นะ
โอ้โหมาพร้อมกับคราบน้ำตาจริง

ทันกันบ้างไม่ทันกันบ้างพัดหลงกันบ้างก็แล้วแต่
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศความสนุกสนานโดยรวมนี่
เพราะว่ามีดาราชื่อดังอย่างดีเจนุ้ย

มันเป็นเอกลักษณ์ในการหัวเราะของ

แป๊บนึง

ยังมีนี่กิจกรรมที่ให้น้องหนูเข้ามาร่วมสนุกกัน
บรรยากาศในงานนี้ก็สนุกคึกคักแหละครับ

เขาจัดขึ้นเนื่องในโอกาสฉลอง ยี่สิบห้า ปี
ภายใต้โซโลแกนสุขสนุกทั้งครอบครัว

จากเด็กจะได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ

ก็ยังมีกิจกรรมอื่นได้ร่วมสนุกกันด้วย
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ

บริจาคเงินให้กับมูลนิธิขาเทียม
โดยรายได้ทั้งหมดนั้นก็เอาไปเลยครับ
ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ร่วมสนุกกัน
แถมได้บุญอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าปล่อยเด็กชุดใหญ่เลยล่ะครับ

น่ารักจังเลยอะคุณ อะนี่แหละครับมีน้ำไหมน้ำ

ใช่ แต่ว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจิ๋ว
วิ่งในพื้นที่ปิดนะปลอดภัย
เด็กทุกคนได้มาออกกำลังกายร่วมกันมีความสุขมากเลย

วิ่งหาแม่แม่พ่ออยู่ไหนก็วิ่งกันไป
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ลูกลูกอยู่ไหน

มันเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เด็กรู้จักการให้ตั้งแต่

ทำให้ครอบครัวมีปฏิสัมพันธ์กันด้วย
สร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีในครอบครัวด้วย ครับ